ถูกยิงหัวแล้วเอาศพไปถ่วงน้ำ

แล้วทั้งหมดเนี่ยค่ะทั้งคนก่อเหตุและคนถูกยิงตายเนี่ยนะเป็นญาติกัน
จับตัวน้องเมียได้ไปทำแผนนะคะ
ตำรวจสพสร้างคอมจังหวัดอุดรธานี
คุมตัวนายประเทศจันทเคนอายุยี่สิบค่ะ
ทำแผนที่อ่างเก็บน้ำนะคะที่อำเภอสร้างคอม
เพราะว่านายประเทพคนนี้ร่วมกับนายสิทธิรัฐ

เอาปืนจ่อยิงจ่อยิงที่หัวเลยนะคะ
ยิงนายกมลหรือหมูชาติคำอายุยี่สิบเอ็ดจนเสียชีวิต
เอาศพไปถ่วงน้ำมีถุงปุ๋ยใส่หินถ่วงน้ำอะค่ะ

นายประเทพเนี่ยเป็นน้องเมียผู้ตายนายสิทธิรัฐเป็นพี่เขย
นายสิทธิรัฐยังจับไม่ได้นะคะยังหนีอยู่นะคะ
คนร้ายก็จุดทูปขอขมาขออโหสิกรรม
จุดที่ผู้ตายถูกยิงอะค่ะแล้วก็นำตัวกลับโรงพัก ฝากขังต่อสารอุดรธานี
หยุดไป อย่าได้มีทาง ไปทางใครทางมัน นายหมูนี้นายปานมาขออโหสิกรรม เนื่องจากได้ มีส่วนร่วมรู้เห็น อ่า ในเรื่องของ
ที่เราไปละเมิดชีวิตเขา ถูกไหม อืม ตอนนี้รู้สึกสำนึกไหม รู้สึกสำนึก รอยเลือดเขาเนะ่ะอ้าว ให้เขาได้ไปสู่ภูมิภพนะที่ดีนะ สำนึกครับ
คือนายประเทพคนนี้นะคะรับสารภาพว่าได้ร่วมกับนายสิทธิรัตน์
ฆ่าผู้ตายจริงช่วงสองทุ่มยี่สิบสามกันยายนโทรนัดผู้ตาย
มาตรงจุดที่ทิ้งศพที่อ่างเก็บน้ำ
บอกว่านัดมาเพื่อจะคุยเรื่องเงินเกี่ยวกับการขายยาบ้า
ผู้ตายติดหนี้อยู่สามพันแล้วก็นัดคุยแต่เตรียม
คือเตรียมเอาก้อนหินใส่ถุงปุ๋ยไปด้วยอะค่ะ
พอผู้ตายมาถึงเสพยาบ้ากันคนละเม็ด
ผู้ตายกำลังเสพยาบ้าอยู่นายสิทธิรัฐเอาปืนลูกซองสั้น
เจาะยิงที่หัวเลยผู้ตายก็เสียชีวิตคาที่เลย
ก็ช่วยกันลากศพแล้วก็ผูกติดกับถุงปุ๋ยที่ใส่หินนะคะ
เอาศพทิ้งน้ำถ่วงน้ำเอาไว้แบบนั้น
ฆ่าเขาตายเพราะอะไร ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องยาครับ เรื่องยาไปทวงเงินหรือเปล่า ผมก็คิดว่าอย่างนั้นครับ คุณผู้ชมคะแม่ของผู้ตายค่ะคุณแม่สุยานีอายุห้าสิบ
บอกมีลูกชายสองคนผู้ตายเป็นคนสุดท้อง
เสียใจมากนะคะเพราะว่าคนที่มาก่อเหตุเนี่ย

มันโหดมันเหี้ยม บ่คิดว่าสิเป็นคนใกล้บ้านใกล้โตพร้อม
เพราะว่ามันโหดคักซะเหลือเกิน

คิดว่ามันจ่อยิงเขาก็เลยเห็นเห็นเห็นสภาพศพลูกอะ
แม่ก็บอกว่าเมื่อวานนี้หลังนำศพลูกชายมาจากจังหวัดขอนแก่น

ก็ได้มีการสวดคาถาภาษาเขมร
นำใบบอนทาริมฝีปากของศพลูกชาย
เหมือนกับว่าจะให้อยากให้จับคนร้ายให้ได้เร็ว

เมื่อคืนนี้เพื่อนบ้านบอกว่าตอนนั่งสมาธิ
เห็นวิญญาณของลูกชายเนี่ยมาหามาก้มกราบ
ฝากบอกแม่ว่าอย่าร้องไห้อย่าเสียใจ
วิญญาณของลูกเข้ามาในหมู่บ้านไม่ได้
มีสารปู่ตาปกปักรักษาอยู่

เมตตาให้กับวิญญาณของลูกนะคะ